จังหวัดสตูนกับร้านน้ำแข็งใสกะเด๊ะ อะไรนะ
น้ำแข็งใส กะเดะกะเดะกะเดะน้ำแข็งใส อะไรนะ
กระเด็นอาจจะมีบ้างน้ำแข็งใสอะเนาะ

ร้านตั้งอยู่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสตูลจังหวัดสตูล
เขาขายกันมายี่สิบปีแล้วนะคุณ
คือเกือบจะสามสิบปีมาได้อะ ยี่สิบถึงสาม

เจ้าของร้านคือคุณกัลยาอามัสซาค่ะเธอบอกว่าเดิมทีเนี่ยขายน้ำแข็งใสอย่างเดียว
โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงขายดีที่นั่งแทบจะไม่มีว่างเลยค่ะ
แต่พอช่วงหน้าฝนก็ธรรมดาเนอะไม่ค่อยร้อนนี่ลูกค้าก็หายไปบ้าง
พี่เขาก็เลยต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หาอะไรเด็ดดีมาขายก็เคย
นำลูกชิ้นข้าวหมกไก่และก๋วยเตี๋ยวมาขายให้เป็นทางเลือกกับลูกค้า
เผื่อใครอยากจะกินอาหารที่มันแน่นท้องอิ่มท้องบ้าง

สำหรับน้ำแข็งใสร้านนี้จุดเด่นก็คือว่า
ใส่เครื่องแน่นถึงเก้าชนิด

ถ้าใส่ครบเก้าชนิดเต็มก็ได้นะ
ซึ่งก็จะมีทั้งฟักทองเชื่อมทับทิมกรอบสับปะรดถั่วแดง
เฉาก๊วยขนมปังแมงลักข้าวโพดลูกชิด
แล้วก็ยังมีน้ำเฮลบูบอยด้วย โอ้ย

คืออย่างนี้ถ้าเลือกไม่ถูกรักพี่เสียดายน้อง

เพราะบางที่เขาอาจจะกำหนดสามอย่างห้าอย่างก็ว่ากันไป
ชอบอันนี้ไอ้ที่ข้างบนข้าวเหนียวต้มป่ะ

ได้หมดเลยคุณชนะคุณชอบอะไรคุณจัดไปเลย

สามเหลี่ยม ใช่ ดิฉันก็เรียกข้าวเหนียวสามเหลี่ยม ข้าวเหนียวสามเหลี่ยม
เห็นชัดว่าสามเหลี่ยมก็เรียกกันไปตามอัธยาศัย

เออสุดท้ายก็โรยนมสดนิดหนึ่งเพิ่มความมันให้กับ เมนูนี้นะคะ
เรียกได้ว่าแหมดับกระหายคลายร้อนได้ดีจริง

ได้เลยเต็มที่นะคะร้านเขาขายทั้งปีนะ
แต่จะหยุดวันอาทิตย์หรือวันที่ติดธุระ
ก็คือ ก็ไม่รู้

แล้วคุณชนะคุณใบตอง ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น ค่ะ

ถ้วยใหญ่ด้วยคุณดูพูนเลยนะ

ถูกนะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่จังหวัดสตูนนะ

ศบาลเมืองสตูลนะคะ น้ำขังใสกระเดะขายทุก วันนะคะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์และ มีวันวันที่มีธุระ ซึ่งวันไหนไม่รู้ ย้ำอีกทีขายวันไหนบ้างนะ ค่ะ อ่าจ้ะ อ่าใช่ คือกะอะภาษาอิสลามอะแปลว่าพี่สาว เออ เขาชื่อร้านพี่เดะ เอ อกะ เดะ ใช่ ใช่ อืมเห็นไหมใช่ค่ะร้านกะเดะก็แวะยกเว้นวันที่ มีธุระ อ๋ อ อ๋อของของ พี่เดะ กะเดะ ที่คุณ เดะเ ออพี่ เดะพี่ เดะ แต่ไม่กระ
ด็นออกมานะ คุณกินนั่นแหละกระเด็นเต็ม